หลังจากที่เกมฟุตบอลลีกนัดสุดท้ายนะคะเสร็จสิ้นลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
และนักฟุตบอลที่มีรายชื่อกับทีมชาติไทยที่เตรียมจะเข้าแคมป์รายงานตัวฝึกซ้อมวันพรุ่งนี้หรือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ
ที่จะประเดิมสนามเกมแรกเจอกับทีมชาติเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้
เป็นข่าวดีสำหรับทัพนักเตะทีมชาติไทยค่ะ
เมื่อหลังเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักเตะที่อยู่ใน สามสิบสาม ผู้เล่นที่อากิระนิชิโนะประกาศรายชื่อออกไปก่อนหน้านี้
ไม่มีนักเตะคนไหนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนนะคะ
คาดการณ์ว่าผู้เล่นทั้งหมดจะพร้อมสมบูรณ์สำหรับการร่วมทีมฝึกซ้อมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสิน นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ แล้วก็อุ้มเทียทรบุญมาทัน
ที่ทั้งสามคนนะคะจะเดินทางมาสมทบกับทีมในวันที่สองกันยายนนี้ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้งสองคน
ก็คือโค้ชโตยสิริษักยอดญาติไทยแล้วก็โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด
เข้ามาทำหน้าที่ในสองเกมแรกของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ชแบนทศตวรรณศรีปานได้เดินทางไปชมเกมไทยลีก
ร่วมกับอากิระนิชิโนกุญซือญี่ปุ่นตามที่มีหลายฝ่ายคาดการณ์เอาไว้นะคะ
ซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันเบื้องต้นออกมาจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะว่า
โค้ชแบนนะคะจะเข้ามารับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชของอากิระนิชิโนค่อนข้างแน่นอนแล้ว
โดยสมาคมก็จะมีการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการต่อไปค่ะ
รับงานหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกในสองเกมแรกที่ทีมชาติไทยมีคิวจะเจอเวียดนาม
แล้วก็ออกไปเยือนอินโดนีเซียในวันที่ห้าและสิบกันยายนนี้
ทางนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันออกมานะคะว่าโค้ชแบนจะเข้าไปอยู่ในเป็นผู้ช่วยของทีมชุดใหญ่หรือว่าชุด ยู ยี่สิบสาม ค่ะ
ทีมชาติไทยนะคะจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเจอกับเวียดนาม
วันที่ ห้า กันยายนนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้เชียร์กันแบบสุดใจเลยค่ะ
ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ